มีอาวุธไปครบมือไปไล่ทวงหนี้ชาวบ้าน

เขามีแม่ลูกน้อยเพิ่งคลอดวัยหกวัน

เขาวิ่งหนีกระเจิงคนมาร้องขอห้ามไม่หยุดนะคะ

พวกหนูกราบพี่ พี่ พี่ พี่ พี่หนูขอพี่ พี่พวกหนูกราบพี่ พี่พวกหนูกราบพี่ พี่

พี่ขอพี่พี่พวกหนู

พี่ พี่อย่าทำ

พี่อย่าพี่อย่าพี่ พี่อย่า

พี่

มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พี่บ้านเสียหายนะบ้านไหนบ้านคนอื่นนะไม่ใช่บ้านเรา

คือเขามีชาวบ้านแถวนั้นพยายามร้องขอว่า

แล้วเนี่ยบอกอยู่ว่าเขามีเด็ก
แบบนี้เนี่ยคือบางช่วงของเหตุการณ์ล่ะค่ะที่คนในหมู่บ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้
ตอนแก๊งทวงหนี้แก๊งนี้เนี่ยโอ้โหอารวาสประกาศศักดากันเลย
ทั้งมีดทั้งปืนข่มขู่ลูกหนี้
อย่างที่บอกว่าบุกเข้าไปภายในบ้านของหญิงแม่ลูกอ่อนวัยเพียงหกวัน

แม่นี่กลัวจนตัวสั่นอุ้มลูกน้อยหนีกระเจิงออกหลังบ้านไปเลยนะคะ
และคุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ถามว่าอ้าวแล้วตกลงใครเป็นลูกหนี้เขากัน
คือมีผู้หญิงคนหนึ่งในหมู่บ้านค่ะ
เป็นลูกหนี้ของเขาเพราะไปยืมเงินจากแก๊งนี้มาหนึ่งหมื่นบาท
จริงเนี่ยหญิงคนนี้เขาก็ผ่อนจ่ายทุกวันนะ
ผ่อนจ่ายให้วันละสองร้อยบาทไม่เคยขาดส่ง
อยู่ดีไม่รู้ทำไมวันนั้นเนี่ยแก๊งนี้ตามมาทวงหนี้
แต่หญิงสาวรายนี้ไม่อยู่บ้านคนที่อยู่คือลูกชาย
แต่ลูกชายบอกไปแล้วว่าแม่ไม่อยู่ให้กลับไปก่อนเดี๋ยวให้แม่โอนตังไปให้
แต่แก๊งทวงหนี้ไม่ยอมค่ะสุดท้ายบานปลายคุณผู้ชมค่ะ
เกิดการตะลุมบอลกันแล้วแก๊งทวงหนี้เนี่ย
ก็เรียกพักพวกมาอีกเป็นสิบคนและอย่างที่บอก
พยายามจะไปตามหาแม่ของคือคือพยายามจะไปตามหาลูกหนี้
ซึ่งเป็นแม่ของชายหนุ่มคนนี้แหละค่ะตามบ้านต่าง
อย่างที่บอกก็บุกเข้าไปที่บ้านของแม่ลูกอ่อนล่ะค่ะ
เนี่ยแล้วพอเขาโทรเรียกเพื่อนมาอีกเป็นสิบคน
แก๊งทวงหนี้นะโอ้โหพกมาเต็มเลยค่ะ
ปืนมีสปาต้าไม้คมแฝกมีเรื่องกันอยู่ร้ายรอบ
ชาวบ้านทั้งคนแก่โอ้โหเด็กเล็กวิ่งกันกระเจิง
รู้ไหมคะรอบที่สี่ที่มีเรื่องกันอยู่ตรงนั้นเนี่ย
แก๊งทวงหนี้ใช้วิธีเอาปืนนะคะ
ควงปืนไล่ยิงดะชาวบ้านจากหัวซอยยันท้ายซอยเลยค่ะ
ครั้งที่สี่เขามาจอดหน้าซอยจอดหน้าซอยแล้วเขาก็ยิงยิงลงมาเลยค่ะ
ยิงไล่ลงมาจากซอยเลย ยิงยิงต่อเลยค่ะ ไอ้หิน
อะไรกระเด็นเต็ม วิ่งหลบเลยค่ะยิงสาดไป หมดเลยค่ะ
ชาวบ้านที่อยู่กลางซอยเนี่ยเขาวิ่งกระเจิงทั้งเด็กทั้งคนแก่
วิ่งหนีตายกันหมดเข้าบ้านกันหมดเลยค่ะ
มันประกาศเลยมันจะกลับมาล้างแค้นจะมาฆ่าให้หมดเลยทำอะไรมันไม่ได้
เนี่ยได้ยินไหมคะคุณผู้ชมมันประกาศเลยว่ามันกลับมามันจะฆ่าให้หมดเลยนะ
ทีนี้เนี่ยชาวบ้านกลัวมากเลยนะทั้งหมู่บ้านเลย
เขาก็เลยเอาคลิปนี้ไปแจ้งความร้องทุกข์กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ขอให้เร่งติดตามตัวไอ้แก๊งทวงหนี้กลุ่มนี้นะคะ
มาดำเนินคดีหน่อยเพราะมันข่มขู่ไว้แล้วว่าเดี๋ยวมันจะมาฆ่า
แล้วเนี่ยชาวบ้านเนี่ยเขาถ่ายไว้ได้หมดเลยนะ
เขาบอกว่าโอ้โหถ่ายรูปไว้ชัดเจนมีทะเบียนรถของทุกคันด้วย
ก็หวังว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะตามจับกลุ่มตัวได้เร็วๆนี้ค่ะ